มาตามเรื่องนี้กันต่อนะคะกรณีที่ตำรวจโคราชค่ะไปปราบปรามยาเสพติด
คือลักษณะไปล่อซื้อยาจากพ่อค้ายาบ้าเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าพ่อค้ายาบ้ารายนี้ไหวตัวทันค่ะ
ยิงสวนตำรวจมาจนกระทั่งตำรวจได้รับบาดเจ็บสาหัส

เหตุการณ์เกิดตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมหนีไปกบดาน
สิงหาคมเมื่อวานนี้ตอนเที่ยงค่ะ
ตำรวจสนที่กำลังกันหลายฝ่ายเลยนะคะ
ปิดล้อมแล้วก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้พ่อค้ายาบ้ารายนี้
มอบตัวแต่ไม่ยอมนะคะสุดท้ายเกิดการปะทะกันขึ้น
และเสียชีวิตในที่สุดดูบรรยากาศช่วงที่มีการปะทะกันหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมปฏิบัติการของตำรวจนะคะ
คือตอนแรกก็ใช้วิธีเจรจาเกลี้ยกล่อมก่อนนะคะ
เอาคุณแม่ของผู้ต้องหารายนี้

ติดรายนี้ไปพูดเกลี้ยกล่อมก็ไม่ยอมออกมานะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจก็ต้องสนที่กำลังกันหลายฝ่าย
ทั้งตำรวจภูทรภาคสามตำรวจภูทรนครราชศรีมา
แล้วก็ตำรวจกองปราบค่ะไปกันหลายนายนะคะ
เอเจนพ่อค้ายาบ้ารายนี้

นามสกุลโลหากาศอายุสามสิบแปดปีนะคะ
ตอนที่ตำรวจไปถึงนายพดุงศิลป์หลบอยู่ชั้นบนของบ้าน
ตำรวจก็เลยใช้วิธีการคือกดดันให้มอบตัว
แต่ปรากฏว่านายพดุงศิลป์นะคะ กลับยิงต่อสู้กับตำรวจ
ในช่วงที่มีการปะทะกันเนี่ยนะคะนี่นี่
พลตำรวจตรีต่อศักดิ์สุวิมลก็ไปด้วยนะคะ ครับ
ตอนที่มีการปะทะกันขึ้นใช้เวลาในการยิงตอบโต้กันยี่สิบนาที
จนกระทั่งเสียงปืนสงบลง
พอเสียงปืนสงบลงปุ๊บไปตรวจสอบเพิ่มเติม
ปรากฏว่าพ่อค้ายาเสพติดรายนี้
พดุงศิลป์กลายเป็นคนสิ้นฤทธิ
เพราะว่าเสียชีวิตในที่สุดค่ะ
พอเข้าไปตรวจสอบชั้นสองของบ้านนะคะ
ไปพบศพแล้วก็ตรวจสอบสภาพศพเพิ่มเติม
ปรากฏว่าพดุงศิลป์ถูกยิงที่หน้าอกสี่นัดนะคะ

ค้นตัวภายในตัวไปพบกระสุนปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
ในกระเป๋ากางเกงก็พบกระสุนอีกสามสิบนัด

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยส่งศพของนายพดุงศิลป์เนี่ย
ไปพิสูจน์ที่โรงพยาบาลต่อไป
ส่วนที่มาของการยิงปะทะกันเมื่อสักครู่ที่เกิดขึ้น
คือย้อนกลับไปตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมา
เขาไปสืบทราบมาว่าจะมีการส่งยาบ้า

จากนายพดุงศิลป์บริเวณถนนสายบ้านเหลื่อม
อำเภอคงตำบลหนองบัวนะคะแต่ปรากฏว่า
คนร้ายไหวตัวทันชักปืนออกมา
ยิงใส่ร้อยตำรวจตรีส่งตวยกระโทก
ตำรวจชุดสืบสวนภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
จนกระทั่งตำรวจนายนี้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วตัวเองก็คือนายพดุงศิลป์ก็หลบหนีไปค่ะ
จอดรถทิ้งไว้ริมไร่มันสับปะหลังท้ายหมู่บ้าน
แล้วก็หลบหนีเข้าไปในไร่มัน
ตอนที่เจ้าหน้าที่ระดมกำลังไปปิดล้อมไร่มัน
เจ้าหน้าที่ก็ใช้วิธีการคือพยายามที่จะพูดคุย
นึกออกไหมคะเจรจาให้ได้มากที่สุด
ไปรับตัวแม่ของนายพดุงศิลป์มามาช่วยเกลี้ยกล่อมนะคะ
แต่ว่าคนร้ายไม่ยอมค่ะไม่ยอมออกมาเจรจากับตำรวจ
นะคะหลบหนีต่อไปอีกจนในที่สุดแล้ว
ตำรวจไปสืบทราบมาว่าผู้ต้องหาคนร้ายรายนี้เนี่ย
ก็คือนายพดุงศิลป์หลบหนีไปอยู่ที่บ้านของลูกน้อง

ก็เลยนำกำลังมาปิดล้อมตรวจค้นแบบนี้
แล้วสุดท้ายก็ถูกฆาตกรรมนะคะวิสามันฆาตกรรมเสียชีวิตค่ะ